บอกเลยนะช่วงนี้มันโค้งสุดท้ายแล้วใครที่รักทุเรียนอยากกินทุเรียน
ต้องดูต้องฟังเลยคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าทุเรียนนี้เป็นผลไม้ที่หลายคนโปรดปรานชื่นชอบมาก
แล้วทุเรียนที่เรารู้จักกันเนี่ยก็เป็นทุเรียนพันธุ์บ้านใช่ไหมมีพันธุ์อะไรบ้างคุณชนะ
หมอนทอง ชะนีก้านยาวอะไรต่างๆแบบนี้เราก็คุ้นเคยกันดีแต่คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่านอกจากทุเรียนต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยนะคะ
ยังมีทุเรียนอีกห้าสายพันธุ์ที่เป็นทุเรียนขึ้นชื่อขึ้นชื่อทั้งในเรื่องของรสชาติและหายาก
รวมไปถึงราคานี้ค่อนข้างสูงนิดหนึ่งสำหรับใครที่พึงพอใจเขาเรียกกันว่าเป็นทุเรียนไฮโซนั่นเอง
และแต่ละพันธุ์เขามีความพิเศษแตกต่างกันยังไงสายทุเรียนห้ามพลาดพาไปดูกันเลยจ้า
ถ้าพูดถึงราชาแห่งผลไม้ไทยตำแหน่งนี้คงเป็นอะไรไปไม่ได้ต้องยกให้ทุเรียนเท่านั้น
ทุเรียนผลไม้ที่มีเปลือกเป็นหนามเนื้อสีเหลืองทองกับรสชาติเฉพาะตัว
ที่ไม่เหมือนกับผลไม้ใดในโลกมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์
บางคนบอกว่าเหม็น บางคนบอกว่าหอม และถือเป็นผลไม้ที่มีราคาสูง โดยขึ้นอยู่กับพันธุ์และขนาด
วันนี้เราจึงขอเอาใจสายทุเรียนโดยการรวบรวม ห้า อันดับ สุดยอดทุเรียนอัตลักษณ์ไทยหนึ่งเดียวในโลกมาฝากค่ะ
เริ่มกันที่อันดับที่ห้าทุเรียนป่าละอู
เป็นทุเรียนพันหมอนทองและพันชนี ซึ่งปลูกในบริเวณพื้นที่ป่าละอู ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ดี มีรสหวาน เนื้อหนา สีเหลืองอ่อน เนื้อแห้งละเอียด

ได้รับการยอมรับในเรื่องมีความพิเศษเป็นเอกลักษณ์
ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
อันดับที่สี่ ทุเรียนปราจีนบุรี
เนื้อทุเรียนมีสีเหลือง แห้ง หนา เส้นใหญ่น้อย หวานมัน

มีแหล่งปลูกอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี
อำเภอกบินบุรี อำเภอประจันตคาม อำเภอศรีมหาโพธิ์และอำเภอนาดี
ที่มีสภาพดินและภูมิอากาศเหมาะสมสำหรับปลูกทุเรียน
ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทต่อกิโลกรัม
อันดับที่สามทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกด
ทุเรียนอร่อยจากอีสานที่มีแหล่งผลิตอยู่ในอำเภอกันธรรักษ์
อำเภอขุนหารและอำเภอศรีรัตนะในจังหวัดศรีสะเกด
ซึ่งเป็นพื้นที่แนวภูเขาไฟเก่าจึงอุดมไปด้วยแร่ธาตุอาหาร
ทำให้ทุเรียนของที่นี่มีรสชาติโดดเด่นเหนือแห้งและนุ่มเหนียว
เส้นใยละเอียดกลิ่นไม่ฉุนหวานมันละมุนลิ้น
ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
อันดับที่สอง ทุเรียนหลงลับแล หลินลับแล อุตรดิตถ์
หลงลับแลและหลินลับแลทุเรียนดีจากพื้นที่อำเภอลับแล
ที่สร้างชื่อให้กับจังหวัดอุตรดิษฐ์
เนื่องจากรสชาติอร่อยกินแล้วไม่ทำให้เกิดอาการร้อนใน
ทุเรียนหลงลับแลเป็นทุเรียนที่มีผลทรงกลม
ขนาดเล็กเปลือกบางเนื้อมากสีเหลืองเข้ม
เนื้อแห้งละเอียดเหนียวรสหวานมัน
คาเริ่มต้นที่กิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทุเรียนหลินลับแลเป็นทุเรียนที่มีผลทรงกระบอกเปลือกบาง เนื้อสีเหลืองเข้ม
เม็ดลีบรสชาติหวานมัน
กลิ่นอ่อนเนื้อมากเส้นใยน้อยเก็บไว้ได้นานโดยไม่แฉะ
ราคากิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท
เพราะว่าปลูกน้อยกว่าและก็หายากค่ะ
และอันดับที่หนึ่งก็คือ
ทุเรียนนนท์
สุดยอดทุเรียนอร่อยของไทย
ที่เคยสร้างปรากฏการณ์ทุเรียนแพงที่สุดในโลกในปีที่แล้ว
ด้วยราคาประมูลทุเรียนนนท์
พันก้านยาวราคาลูกละหนึ่งล้านห้าแสนบาท

เกิดขึ้นจากความอุดมสมบูรณ์ของดินในจังหวัดนนทบุรี

ทำให้ทุเรียนมีรสชาติหวานกลมกล่อม
กรอบอร่อยเนื้อสีเหลืองเข้ม
แห้งเหนียวแน่นไม่เละติดมือแม้จะสุกจัด
กลิ่นหอมอบอวนแทบไม่มีกลิ่นกำมะถัน
ใครจะสั่งซื้อต้องสั่งจากสวนล่วงหน้าข้ามปี

เริ่มต้นตั้งแต่ลูกละหลายพันไปจนถึงหลายหมื่นบาท
โอ้โหนี่ค่ะห้าสุดยอดทุเรียนอัตลักษณ์ไทยหนึ่งเดียวในโลก

เพราะว่าบางลูกบางพันนี่ต้องส่งออกอย่างเดียว
เราสองคนเนี่ยนะยังไม่มีโอกาสได้กินบางพันบางชนิดเลย

ต้องใช้คำนี้คุณผู้ชมแต่ว่าบางคนใครที่พึงพอใจจะเลือกรับประทานแบบนี้
ก็สามารถหาซื้อหาทานกันได้นะคะ
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเหมือนกันนะคุณผู้ชม